คะเดี๋ยวต้องมาดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
เห็นบอกว่ามูลค่าความเสียหายนับสิบล้านเหมือนกัน
รวมถึงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ค่ะ สิบเอ็ดโมงเก้านาทีเนี่ย
สถานการณ์เป็นยังไงชาวบ้านที่อยู่โดยรอบเป็นยังไงบ้างนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานอยู่ที่นั่นค่ะ

คุณผู้ชมครับช่วงเที่ยงของวันนี้หลายหน่วยงานในพื้นที่ต่างเข้ามาสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
โรงงานการ์ดหุงต้มในพื้นที่บางเสาทงจังหวัดสมุทรปลาการนะครับ
ด้านหลังผมคุณผู้ชมจะเห็นนะครับสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงของวันนี้นั้น
ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นถังแก๊สต่างต่างซึ่งเป็นถังเปล่านะครับ
ผมได้พูดคุยกับเจ้าของโรงงานถังแก๊สที่นำมาตั้งไว้ที่อยู่ด้านหน้าโรงงานนั้นเป็นถังเปล่า
ภายในนั้นไม่มีการบรรจุก๊าซใส่แต่อย่างใดซึ่งมีการนำมาตั้งไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเตรียมขายให้กับลูกค้าที่มาซื้อถังแก๊สนั่นเองนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าผมได้พูดคุยกับทางเจ้าของโรงงานนะครับซึ่งเป็นแฟนนุ่มด้วย
เขาบอกครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้น่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
โดยเจ้าของโรงงานบอกนะครับว่าเปิดมาได้กว่าสิบปีแล้วซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาก่อน
และเชื่อว่าการ์ดนั้นน่าจะรั่วไหลจากทางด้านหลังของโรงงานก่อนที่จะไหลมาทางด้านหน้าแล้วเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น
แต่ถังการ์ดที่อยู่ด้านหน้าของโรงงานนั้นเป็นถังเปล่าไม่มีการ์ดบรรจุอยู่ภายใน
นำมาตั้งอยู่ตรงนี้เพราะถังการ์ดนั้นเป็นถังการ์ดใหม่ที่รอขายให้กับลูกค้า
หากมีลูกค้ามาซื้อก็จะนำไปบรรจุการ์ดที่ด้านหลังของโรงงานที่คาดว่าจะเป็นจุดที่การ์ดรั่วไหลออกมา
พอบรรจุเสร็จก็จะส่งให้กับลูกค้าเลยแต่ต้องมีการนำมาตั้งไว้อยู่ด้านหน้าของโรงงาน
โชคดีที่ไม่มีความเสียหายเพิ่มเติมเพราะที่ผ่านมาทางด้านแฟนหนุ่มของเจ้าของโรงงานบอกนะครับว่า
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทางเจ้าของโรงงานบอกนะครับว่ามีการประกันความเสียหายในครั้งนี้ไว้ด้วย
และพร้อมจะเยียวยาพนักงานทุกคน
จากข้อมูลของโรงงานพบนะครับว่าขณะเกิดเหตุ
มีคนที่อยู่ภายในโรงงานทั้งหมดยี่สิบหกคน
เป็นคนไทยหกคนแบ่งเป็นชายสี่คนและหญิงสองคน
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวอีกยี่สิบคน
เป็นหญิงห้าคนและชายอีกสิบห้าคน
ซึ่งในจำนวนนี้มีลูกของคนงานสี่คนรวมอยู่ด้วย
โดยพบว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมดมีห้าคนนั้น
เป็นคนไทยสองคนและต่างด้าวอีกสามคนนั่นเอง
เมื่อช่วงเช้าผมได้พูดคุยกับหนึ่งในพนักงานที่หนีตายเมื่อคืนนี้
บอกเล่าให้กับผมฟังนะครับว่ากลางดึกของเมื่อคืน
ระหว่างที่ตัวเองนอนอยู่ห้องพักนั้น
จู่ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว
ตอนนั้นตัวเองไม่ได้คิดอะไรรีบอุ้มลูกน้อยออกจากห้องนอนทันที

ซึ่งตอนที่อุ้มออกไปตัวเองไม่ได้เหลียวหลังกลับมาดูเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เพราะต้องการเอาชีวิตรอดก่อน
ซึ่งระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดตามมาตามเป็นระยะระยะ
จนกระทั่งย้อนกลับมาดูเช้าวันนี้
ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเพราะยังเข้าไปอยู่อาศัยไม่ได้
และยังไม่ได้พูดคุยกับเจ้าของโรงงานเลย
ฟังเสียงของพนักงานของโรงงานที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
มันหลายอยู่ไง ได้ยินว่า ได้ยินทุ่งก็หนีเลย พนักงานของโรงงานอีกคนบอกเล่าให้กับผมฟังนะครับว่า
ช่วงเกิดเหตุไม่มีพนักงานทำงานอยู่
เพราะทั้งหมดทำงานในช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
โดยคนงานทั้งหมดต่างพากันเข้าพักผ่อนในห้องพัก

ขณะกำลังพักผ่อนนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นภายในโรงงาน
เมื่อออกมาดูก็พบว่ามีแสงเพลิงลุกไหม้และมีกลิ่นกัสฟุ้งกระจายไปทั่ว
ส่วนแรงระเบิดนั้นอัดกระจายไปทั่วพื้นที่
คนงานต้องวิ่งพากันหนีตายออกมา
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงมากที่สุดประมาณห้าสิบเมตรและอยู่ตรงจุดของถังบรรจุก๊าซเลยเขาพาผมไปดูครับว่าความเสียหายของบ้านของตัวเองที่เกิดขึ้นแรงระเบิดส่งผลให้ปูนภายในห้องน้ำร่อนออกมาหน้าต่างรวมไปถึงหน้าต่างของห้องนั้นเปิดเองได้ด้วยนะครับ
ความเสียหายเบื้องต้นหนึ่งคันครับซึ่งตอนนี้นั้นได้พากันให้คนขับนั้นสำรวจความเสียหายของตัวรถของตัวเองไว้แล้ว
ส่วนรถบัตรคันที่กระจกแตกนั้นยังมีกระจกร้าวที่ด้านหลังอีกด้วยนะครับซึ่งเจ้าของโรงงานบอกว่าจะมี
ขออภัยครับซึ่งทางตัวของคนขับรถบัตรบอกนะครับว่าอยากพูดคุยกับเจ้าของโรงงานว่าจะชดเชยเยียวยาอย่างไรกับความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ

มาเลย อืม
เราวิ่งหนีไปตอนนั้นน่ะ
ออกมาครับ พอดีออกมาดูว่าออกไฟ

สนั่นเลยครับ
เสียงมันยังนั่นอยู่มันยังดังอยู่ในหูเราอยู่เลยตอนนี้ ยังกล้องอยู่ใน
ใช่มันดังแรงมาก

ครับ